เราไปดูเรื่องที่สืบเนื่องจากอุบัติเหตุที่มีนักเรียนเทคนิคศรีสะเกษสิบสามคนนะครับ
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถกระบะ คว่ำนะฮะชนแล้วก็พลิกคว่ำเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ
แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาก็พูดคุยกันเนี่ยฮะช่วงที่เกิดอุบัติเหตุในคืนวันนั้นนะครับ
ศพตรงนั้นนะครับที่เสียชีวิตกันไปชาวบ้านบอกว่าอย่างชาวบ้านที่มายืนรอรถแถวเนี้ย
ตรงบริเวณปากซอยจุดเกิดเหตุนะครับ ที่ย่านกิ่งแก้วสมุทรปราการ
รวมทั้งแม่ค้าที่ขายของแถวนั้น พบวิญญาณคนตายยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่
จนต้องนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่ไปนะครับไปที่ปากซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดนะ
เพราะว่าชาวบ้านได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายทั้งสิบสามศพ
หลังจากบางคนบอกเห็นวิญญาณวนเวียนอยู่แถวนี้
ก็นิมนต์พระสงฆ์สิบสามรูปมาเจริญพระพุทธมนต์มีชาวบ้านมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
พระสงฆ์ก็นำน้ำมนต์ไปพรมที่จุดเสียชีวิต
อย่างชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเธอพักอยู่ในซอยนี้เวลาไปทำงานแล้วก็เลิกงานต้องมารอรถที่ปากซอย
ก็รู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้ว่าวันเกิดเหตุจะไม่ได้มาดูศพแต่เธอก็ได้ดูจากข่าว
ทำให้รู้สึกหวาดภาวะทุกครั้งเวลาผ่านแถวนี้
ภาพที่เห็นในข่าวยังติดตาแล้วได้ยินชาวบ้านในพื้นที่เล่าขานกัน
เกี่ยวกับวิญญาณของผู้ตายตัวเธอเองเธอก็ฝันนะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตมาเข้าฝัน พยายามจะเข้ามาจับตัวเธอด้วย
แล้วก็ฝันซ้ำอยู่หลายครั้งในวันเดียว
รุ่งเช้าเธอก็เลยพูดว่าเดี๋ยวจะทำบุญให้
ปรากฏว่าในฝันไม่เห็นอีกเลย
ด้านนางสาวสุภานียิ่งจินจบแม่ค้าขายน้ำก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่ารู้จักกับน้องนุ๊กนิกหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าน้องนุ๊กนิกจะมาซื้อน้ำที่ร้านเธอเป็นประจำ
เมื่อคืนนี้เธอไปซื้อของมาร่วมทำบุญให้กับน้องนุ๊กนิก
และเพื่อนที่เสียชีวิตตามที่ได้บอกเอาไว้
แต่ทีนี้ค่ะเมื่อเช้ากำลังนอนอยู่
จู่เธอรู้สึกว่าน้องนุ๊กนิกมาสะกิดขา
ก็เลยรีบตื่นแล้วก็ไปร่วมทำบุญนะคะ
เชื่อว่าสาเหตุที่น้องนุ๊กนิกมาสะกิดขา
ก็เพราะกลัวว่าเธอจะไปทำบุญไม่ทันกลัวจะไปสาย

บอกแปลกใจมากน้องนุ๊กนิกเข้ามาที่บ้านได้ยังไง
บ้านเธอก็มีเครื่องรางของขลัง
เหมือนเหมือนสะกิดครั้งนึงแล้วก็ลูบขา
งรู้เลยว่าหัวสีแบบเสื้อเหลืองก็ตกใจนะ
เพราะว่าเราก็ไปเข้ามุ้งข้างนอก
ไปดูว่ามีหลานชายใส่เสื้อเหลืองไหม
เขาก็เขาไม่ได้ใส่เสื้อเหลือง
ด้านนายทรงยศโสกูลอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพี่เขยของนายพุทธพงศ์รินรมหรืออาเปาอายุยี่สิบปีหนึ่งในศิษย์เก่า
วิทยาลัยเทคนิคศรีสเกตที่ประสบอุบัติเหตุแต่ว่ารอดชีวิตเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าหลังน้องอาเป่าประสบอุบัติเหตุน้องไม่รู้สึกตัวเลย
แต่พอพักได้สักพักหนึ่งเริ่มพูดคุยได้บ้างอาเปาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเป็นการฝึกงานวันสุดท้าย
บริษัทก็เลยเลี้ยงส่งเที่ยงคืนพากันกลับเขานั่งอยู่ในแคปด้านในอะค่ะ
ก็เลยมองเห็นข้างหน้าก่อนเกิดก่อนเกิดเหตุเนี่ยรถคือแซงรถแท็กซี่ขึ้นไป
แล้วก็หักเข้าเลนกลางเพราะรถมีคนนั่งในกระบะสิบกว่าคนน้ำหนักก็เลยเยอะ
พอวิ่งเร็วเปลี่ยนเลนกระทันหันทีเนี้ยโอ้โหเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำนะคะ
คนที่อยู่ด้านในรถในแคปก็คือไม่เสียชีวิต
ครับ ก็นอกจากแสดงความเสียใจแล้วก็ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์กับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยนะครับ